ท่านผู้ชมครับเราตามไปหานิสิตสาวของมเกษตรนะฮะ
ซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับที่เป็นคลิปโด่งดังนะครับว่า
โอ้โหนี่แหละคือผู้หญิงแห่งปีเลยนะ
บนฟุตบาทในกรุงเทพนะครับแถวแถวแยกลำสาลีนะฮะ
เธอมาตรวจสุขภาพที่กรุงเทพนะครับ จักรยานยนต์ขึ้นมาสองคันเนี่ยฮะ
จักรยานยนต์ทั่วไปนะครับมาเป็นครอบครัวจักรยานยนต์รับจ้าง
บอกไม่ให้ผ่านผ่านไม่ได้ต้องลงไปขี่ข้างล่างนู้นเห็นไหม
อื่นยังขี่ข้างล่างเลยอ่าจักรยานยนต์ก็ยอมนะฮะ
ก็ต้องถอยกันถอยกันนะครับเพราะว่าเขาไม่ยอมให้ขี่ฝ่านฟุตบาท
ตามกฎหมายก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ คนก็ชื่นชมกันเยอะนะครับ
ว่าจะมีสักกี่คนที่กล้าแบบนี้ค่ะแต่หลายคนก็เป็นห่วงว่าเออ
เกิดไปเจอคนที่เขาไม่ยอมเขาทำร้ายขึ้นมาเนี่ย
มันจะไม่ปลอดภัยนะครับจากการตรวจสอบทำให้พบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ป้ายรถเมย์
บริเวณแยกลำสาลีในกรุงเทพนะครับแต่ว่าสำหรับผู้หญิงคนนี้
เธอเป็นนิสิตของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติ
จังหวัดสกลนครนะฮะเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับ
ชื่อเมกุมิโมริโมโตะ แต่ว่าชื่อไทยเนี่ย
ตั้งชื่อไทยว่าชื่อจันทร์อายุสี่สิบหกปีแล้ว แต่เพื่อน
มหาวิทยาลัยเรียกกันว่ามะลินี่คนนี้ครับอ่า
เมกุมิเป็นชาวเมืองฮิโรชิมานะครับมีพี่น้องสองคน
แล้วก็เดินทางมาอยู่ประเทศไทยหกปีแล้ววันนี้เราตามหาจนเจอนะครับ
ไปสัมภาษณ์หน่อยนะฮะเธอบอกว่าเธอหลงรักเมืองไทย
ชอบวัฒนธรรมไทย เป็นนักศึกษาเกษตรต้องนิสิต
เป็นนิสิตปีหนึ่งคณะทรัพยากรธรรมชาติและอุตสาหกรรมเกษตร
สาขาอาหารปลอดภัยและโภชนาการที่เห็นในคลิปเนี่ย
เกิดขึ้นเมื่อสองวันก่อนเธอมาตรวจสุขภาพที่กรุงเทพ
พอเห็นจักรยานยนต์ขี่บนทางเท้าที่เห็นในคลิปเนี่ย
ที่เธอเหมือนกับพูดอะไรไปด้วยเนี่ยเธอบอกว่า
หยุดค่ะมันอันตรายข้างหน้ามีคนเดินสัญจรอยู่ ค่ะ
ซึ่งทำแบบนี้มาแล้วเกือบร้อยครั้ง ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ
และเคยโดนคนขี่จักรยานยนต์ทำร้ายมาแล้วสี่ครั้ง
แต่เธอก็ยังยืนยันว่าจะทำอย่างนี้อยู่นะฮะ
เพราะเห็นว่าการขี่จักรยานยนต์บนทางเท้ามันผิดกฎหมาย
อาจจะไปเฉียวชนคนเดินเท้าได้ เพราะตัวเธอเองเคยเจอครับ
เธอเคยประสบอุบัติเหตุเมื่อห้าปีก่อนมาแล้วจากลักษณะแบบนี้
จนต้องยังไปตรวจร่างกายอยู่เป็นประจำนะฮะ
เธอก็พูดภาษาไทยได้บ้างนะฮะแต่อาจจะยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่

ฮ่องกงนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เชื่อมพันฉัน น่าจะสภาพ แต่ เคยทำแบบนี้ที่โชคชัยสี่หน้าที่จอดรถเมล์กัน
บอกว่า เคยโดนจักรยานยนต์ไม่ยอมเหยียบไปเลยก็มีเหยียบเท้าไปเลยก็มีโดนชนก็มีนะครับ ขณะที่ทางดรออนอนงถาปนพันธ์นิติกูล คณบดีคณะทรัพยากรธรรมชาติและอุตสาหกรรมการเกษตรอุตสาหกรรมเกษตรนะครับบอกว่าทางมหาวิทยาลัยต้องขอชื่นชมคุณเมกุมิ
นะครับที่เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม ตั้งแต่
พบเห็นนิสิตชาวญี่ปุ่นคนนี้ก็พบความโดดเด่น

เพราะก็แน่นอนว่าเป็นชาวต่างชาตินะแต่ก็ยังตั้งใจเรียนสนใจมาเรียน
เป็นคนอัธยาศัยดีร่าเริงเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนตลอดจนคุณครู
เขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะเคารพกติกา
อย่างเช่นรู้ว่าตัวเองมาเป็นปีหนึ่งต้องทำอะไรบ้างต้องมาร่วมกิจกรรมอะไรบ้าง
เขาก็จะร่วมอย่างนั้นทุกครั้งแล้วก็มาก่อนเวลาเสมอ ค่ะ
สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันสะท้อนว่าทุกคน
มีสิทธิ์ที่จะช่วยกัน ดูแล เขาเรียกว่าอะไรล่ะ
ดูแลสังคมได้ในสิ่งเล็กที่เขาทำ
คุณเมกุมิก็ฝากบอกนะครับว่าเป็นห่วงคนเดินเท้านะครับ
ทุกประเทศก็มีกฎมีระเบียบก็แน่นอนว่าก็ต้องมีคนฝ่าฝืน
แต่สำหรับตัวเธอแล้วเธอขอเป็นส่วนหนึ่งในการรักษากฎระเบียบเอาไว้
ขอยึดประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้งนะฮะ

กฎหมายเกี่ยวกับการขับขี่รถบนทางเท้าโดยไม่มีเหตุอันสมควรนะครับ
ตามพรบจราจรทางบกเนี่ยมีโทษปรับตั้งแต่สี่ร้อยถึงหนึ่งพันบาทนะฮะ
แล้วก็ยังจะผิดพรบความสะอาดและความเป็นระเบียบของบ้านเมืองด้วย
ห้ามจอดหรือขับขี่บนทางเท้าปรับไม่เกินห้าพันบาท
แต่ถ้าในส่วนของกรุงเทพมหานครตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
กรทมเพิ่มค่าปรับฝ่าฝืนจอดขี่บนทางเท้าจาก หนึ่งพัน เป็น สองพัน บาท
แล้วก็ให้รางวัลนำจับกับผู้ที่แจ้งเบาะแสด้วยเจอแล้วถ่ายรูปปุ๊บทะเบียนชัด
ส่งไปที่เขต นำไปสู่การปรับได้เรียบร้อยเดี๋ยวได้ค่ารางวัลนำจับด้วย
เมืองต้นก็ต้องมีจิตสำนึกค่ะทางเท้าก็ต้องให้คนเดินไม่ใช่มาขี่รถจักรยานยนต์แบบนี้นะคะ